ความคืบหน้าคดีคุณตังโมกันหน่อย

สิบแปด เมษาตำรวจจะมีการแถลงปิดคดีถูกป่ะพี่ ผม

แถลงปิดคดีคุณแตงโมกะให้มันเตือน
แต่คุณผู้ชมฟังดีฟังข่าวนี้ดี
ล่าสุดเนี่ยทนายเดชาออกมายืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะ

เอ้าทำไมอะเลื่อนออกไปก่อนทนายเดชาบอกแบบนี้

เนี่ยเลยถามไงว่ามันเกิดอะไรขึ้นทนายเดชา
นี่เมื่อวานนะตอนสักประมาณสิบเอ็ดโมง
นักข่าวโทรหาทนายเดชาตอนแรกจะถามแค่ว่า
เออเนี่ยเป็นยังไงการที่จะแถลงปิดคดีวันจันทร์ที่สิบแปดเนี่ยพร้อมไหม
คุยไปคุยมาทนายเดชาบอกแบบนี้

พูดจริงเปล่าทนายเดชา
จริงจริงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย

ยังต้องรอสอบพยานปากสุดท้ายอีกปากหนึ่ง

ทนายเดชาบอกว่าจริงก็ไม่ได้อะไรมากขนาดนั้นหรอก
แต่ที่ต้องรอเพราะอะไร
ไม่งั้นเดี๋ยวคนจะหาว่าตำรวจเร่งปิดคดีไปหรือเปล่า
แล้วก็เลยถามไงว่าพยานปากสำคัญคนนั้นคือใคร
นายเดชาบอกว่าก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา
คุณผู้ชมจำได้ไหมก่อนหน้านี้
ทนายอัจฉริยะมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญด้านแสงและเงา

แจ้งความจะเอาผิดกับแซนบอกว่าแซนให้การเท็จ
สเกลเรือแล้วก็ไปดูเรื่องแสงและเงา
ปรากฏว่าตอนที่แซนให้การว่านั่งอยู่ท้ายเรือ

พอดูภาพนี้จริงมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
คุณอัจฉริยะบอกว่าแตงโมตกจากหัวเรือ
แล้วก็ลอดใต้ท้องเรือมาแบบนี้ ทีนี้ค่ะ อืม
ก็เลยต้องให้พยานปากนี้มาให้การกับตำรวจ
นัดหมายกันก่อนวันที่ ยี่สิบสอง เมษา
ดังนั้นพอ ยี่สิบสอง เนี่ยพยานให้ปากคำเพิ่มเติมแล้ว
หลังจากนั้นถึงจะมีการนัด
เพื่อที่จะแถลงข่าวปิดคดีอีกทีนึง
เดี๋ยวฟังทนายเดชาหน่อยนะคะ

วันที่สิบแปดไม่สามารถที่จะแถลงข่าวได้

ก็คือของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ผู้เชี่ยวชาญด้านแสงเขาบอกนะ
ความเห็นส่วนตัวนะผมมองว่าพยานผู้เชี่ยวชาญของคุณอัจฉริยะ
ไม่มีผลต่อรูปคดีส่วนตัวนะ นะครับ
ส่วนคุณอาชญะ เขาอาจจะมี

คุณอัจฉริยะกับผมไม่ได้ไม่ได้คุยกันไง

ครับอาจจะคิดไม่เหมือนกันเขาอาจจะมีประโยชน์ก็ได้แต่ถามผมผมว่าผมมองว่าไม่มีประโยชน์ เนี่ยแล้วเมื่อวานถามทนายเดชาด้วยนะว่าเอ๊ะทนายเดชาพาดหัวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเมื่อวานว่าตำรวจมีหลักฐานว่าตังโมหงายหลัง
ลิปกล้องวงจรปิดของกฟผบางกรวยอะยังไงล่ะทนายเดชาก็ตอบเหมือนกับว่าอืมจริง ๆ แล้วเนี่ยตำรวจเขามีหลักฐานทุกคลิปแล้วล่ะ เออเขาก็ได้ดูหมดแล้วล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องดูกันอีกทีนึงวันแถลง ครับ
แต่ทีนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต้องดูนะว่าจะแถลงเมื่อไหร่เพราะยี่สิบสองเนี่ยสอบพยานปากสุดท้าย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นตำรวจถึงจะนัดวันแถลงอีกทีหนึ่งนะคะ

ต่อทางสสเต้
เนี่ยจะมีการเคลื่อนไหวตรวจสอบการทำงานหลังจากนี้

เพราะว่าเหลือแค่สอบพยานปากสุดท้าย
นายอัชริยะบอกว่ามีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน

แม่คุณตังโมตัวทนายเดชาเองน่ะ

คือใครจะมายื่นหลักฐานเพิ่มเติมแต่ว่าตอนนี้นะ
ตำรวจเขาก็บอกแล้วว่าสำนวนมันคืบหน้าไป

แตงโมตกจากท้ายเรือจริงไม่ใช่หัวเรือ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่ใช่การฆาตกรรม
อันนี้คือสิ่งที่ทนายเดชาบอก

แม่แล้วก็พอพูดถึงชื่อ

แล้วเป็นยังไงเขาจะออกมาพูดว่ายังไงบ้างเนี่ย

เฮ้ยตำรวจถ้าจะแถลงปิดคดีนะ

ก็แถลงไปเลยสิถ้ามีหลักฐานเนี่ยบอกว่า
คุณตังโมไปเกาะขาคุณแซน

คือประมาณว่าแล้วจะมาสอบผมทำไม
มาด้วยนะ คุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ครับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม
บอกกับทีมข่าวแบบนี้ การจะเตรียมแถลงข่าวเปิดหลักฐานชิ้นสำคัญของเขาเนี่ย
จะมีขึ้นวันพุธหน้านี้แล้วครับคุณผู้ชมยี่สิบเมษาครับ
คนไหนพูดจริงคนไหนพูดเท็จมีหมดเลยแล้วเชื่อว่าหลักฐานชิ้นสำคัญนี่นะ
คุณผู้ชมฟังดีๆจะทำให้คดีนี้ล้มทั้งกระดาน
โอ้โห คุณอัจฉริยะบอกแบบนั้นเลยอะ
แล้วคุณอัจฉริยะบอกถ้าเปิดไอ้เรื่องนี้หลักฐานชิ้นนี้มาถึงขั้นว่าตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
จะต้องเอาไปพิจารณาในสำนวนและอาจมีผลให้

ต้องเลื่อนการสรุปสำนวนคดีออกไปก่อนแน่นอนครับ

นอกจากนี้คุณอัจฉริยะฝากไปถึง

เขาบอกว่าในฐานะที่รู้จักที่เคารพท่านเนี่ย
ท่านโดนวางยาคดีนี้
เหรอ เออ เดี๋ยว
บอกว่า ผู้บัญชาการภาคใครจะกล้าวางยา เออนั่นน่ะสิ
คุณอัจฉริยะบอกว่าคดีนี้พลตำรวจตรีใหญ่กว่าพลตำรวจโท

เขาบอกพลตำรวจตรีเนี่ยมาสั่งการทุกอย่าง
ทำให้หลักฐานในคดีชิ้นสำคัญมันอยู่ผิดที่ผิดเวลาไปหมด
มีการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จด้วย
รับกับคำให้การของคนบนเรือแล้วก็จะต้องการปิดคดีให้ได้โดยเร็วนั่นเองครับ สังคมจะรู้เลยว่า มันช่างบัดซบจริงๆนะมันช่างอัปยศจริงๆ
ผมฝากเรียนท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ในฐานะที่รู้จักกัน แล้วก็เป็นที่เคารพกัน
ท่านถูกวางยา ท่านถูกวางยา
แล้วผมบอกให้เลยว่า พลตำรวจตีใหญ่กว่าพลตำรวจโท
ชั่วโมงนี้ ผมพูดแค่นี้พอคดีนี้
สิ่งที่ผมจะเปิดเนี่ยหลักฐานสำคัญเนี่ย
ที่เป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เนี่ย
ที่มีขบวนการสร้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จเนี่ยขึ้นมานะ
โดยมีการร่วมมือกันเป็นขบวนการ
และคนไทยทั้งประเทศ จะช็อกกับคดีนี้
และจะทำให้คดีนี้ ล้มทั้งกระดาน
ล้มทั้งกระดานนะแล้วผมเชื่อว่าไม่สามารถปิดคดีนี้ได้เลย
คุณอัจฉริยะยังบอกอีกว่าหากตำรวจชุดสอบสวนคดีแตงโมเนี่ย
เดี๋ยวเขาจะยื่นเรื่องนะยื่นไปยังกองบังคับการป้องกันปราบรามการทุจริต
และประพฤติมิชอบ รวมไปถึงและคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติไว้แล้วด้วยครับ
นี่ยื่นไปปปชด้วยส่วนที่ตำรวจต้องมาเลื่อนแถลงข่าวปิดคดี
เพราะรอสอบประคำตัวเขาเองและผู้เชี่ยวชาญนั้น
คุณอัจฉริยะบอกว่าเฮ้ยถ้าตำรวจมั่นใจในพยาหลักฐานที่มันครบถ้วน
ตามที่พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญ รองผู้บัญชาการภาคหนึ่งออกมาพูดก่อนหน้านี้จริง เออ
เอ้าก็แถลงปิดไปเลยดิ จะมารอก็ทำไม

เออคุณอัจฉริยะบอกถ้าหากตำรวจมีหลักฐานยืนยันชัดเจนว่า
แตงโมจับขาแซนแล้วพลัดตกน้ำที่ท้ายเรือจริง

แล้วถ้าเปิดก่อนมาแล้ว

แต่เท่าที่ดูนะตำรวจเขาเลื่อนไปบ่อยเหมือนกันนะ
เรื่องการปิดคดีเนี่ยจากต้นเดือนจากปลายเดือนมีนาใช่ไหม
ก็จะมาเป็นช่วงสงกรานสงกรานไม่ได้

ทนายเดชาบอกเลยนะว่ายังไงก็คงไม่เกินสิ้นเดือนนี้
เหรออ้าวนะฮะทนายเดชาก็เลื่อนมาหลายหนแล้วเหมือนกันนะครับ